ทุกผู้ชมครับมีคนงานเฝ้าสวนแตงโมที่ปราจีนบุรีเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ

ไล่สืบไปสืบมาพบว่าคนที่ก่อเหตุเป็นเจ้าของสวนแตงโม

บอกโมโหจ้างมาเฝ้าสวนแตงโมเนี่ยวันละสองร้อย

มีขโมยเข้ามาขโมยแตงโมทำไมไม่ยอมช่วยจับ
อืม ยิงเลยเหรอเอาแล้วไปยิงเขาตาย

ทีแรกก็ไปเจอศพกันก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะที่เป็นคนก่อเหตุนะครับ
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

ทางเข้าสวนฮะหน้าเพิงพักคนงาน
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายทองคำแก้วจันดานะฮะชื่อเล่นชื่อดำ

เป็นคนงานเฝ้าสวนแตงโมตรงนี้นี่แหละนะครับ
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ข้างรถจักรยานยนต์นะครับ
กระสุนเข้าโหนกแก้มซ้ายทะลุต้นคอด้านขวา
ตรวจสอบในที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนหนึ่งปลอกนะฮะ
เป็นปืนขนาดเก้า มมนะฮะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเพลิงพักคนงานนะครับ
ไปเจอพวกขวดเหล้าขวดน้ำดื่มนะ
วางอยู่ข้างแคร่ แล้วเจอปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอ
ตกอยู่ใต้เก้าอี้พับอีกหนึ่งปลอกนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยคาดว่าผู้ตายนะฮะ
จะถูกยิงและเสียชีวิตประมาณช่วงค่ำ

ก่อนที่จะมีคนมาเจอศพเมื่อช่วงเช้า

อาของผู้ตายนะฮะอาของในดำนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ยังนั่งดื่มเหล้ากันอยู่เลยนะ
มีตัวเขามีตัวในดำหลานชายผู้ตายนะฮะ

รวมทั้งเจ้าของสวน ชื่อลุงเสวด
สังเกิดอายุหกสิบแปดปี
นี่ดื่มเหล้ากันอยู่สี่คน
จากนั้นเนี่ยลูกสาวของลุงเสวดก็เดินผ่านมา
ก่อนที่ในดำผู้ตายจะขอตัวไปนอนก่อน
เพลิงพับในดำเนี่ยเพลิงพักอยู่ห่างจากวงเล่าห้าสิบเมตร

ระหว่างที่กำลังดื่มเหล้ากันต่อเนี่ย
อาของผู้ตายบอกว่าลุงเสวดเจ้าของสวน
หยิบแมกกาซีนบรรจุกระสุนปืนขึ้นมาโชว์
แล้วดูมีท่าทีแปลกนะฮะ

แล้วพูดขึ้นมาว่าบอกไม่ไว้ใจดำว่ะ แตงโมมันหาย
แตงโมในสวนมันหาย ทีนี้พอเล่าหมดก็ แยกย้าย
แยกวงแยกย้าย แยกวงเลิกวงกันได้ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ

และสาเหตุที่มีการเกิดเหตุอย่างเงี้ยคาดว่าเกิดจากอะไรคะ
ไม่รู้ครับผมไม่รู้เรื่องหลานก็ไม่พูดให้ผมฟัง
แล้วที่มีการบอกว่ามี การไม่ไว้ใจ กันใน เรื่อง แต่แกพูดแต่ แต่ เจ้าของสวนก็พูดมาคำว่าเขาไม่ไว้ใจหลานผมก็ได้
ประมาณประเด็นไหนครับประเด็นขโมย ไม่รู้เลย
ชู้สาว เพราะหลานผมเป็นคนเฝ้าสวน ค่าจ้างคืนละสองร้อย
แกพูดว่าอ่าแกจะเอาลูกสาวเจ้าของสวนมาเป็นเมีย
นี่มาเจอศพเมื่อช่วงเช้า ค่ะ
ก็ยังแบบงงกันอยู่ว่าเอ๊ะใครจะเป็นคนยิง
เจ้าของสวนพูดว่าอย่างนี้นะ
จนกระทั่งบ่ายสามครับทุกผู้ชมครับ เจ้าของสวนฮะ
ลุงเสวดวัยหกสิบแปดปี แกนั่งรถกระบะสีขาวมาที่โรงพัก
สพสะบัว ค่ะ บอกผมมาขอมอบตัวอ่า
แล้วก็ขึ้นไปให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีฮะ นี่ฮะ
เจ้าของสวนแตงโมลุงเสวดตำรวจก็สอบปากคำนะครับ
แล้วก็ทำบันทึกอะไรพวกนี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการจับกลุ่มตัว
เพราะผู้ต้องหายิงคนตายมามอบตัวนะฮะแล้วก็พาไปชี้จุดที่ทิ้งปืน
แกบอกแกเอาปืนทิ้งไปแล้ว เป็นป่าฝั่งตรงข้ามสวนแตงโมที่เกิดเหตุนั่นแหละ
นี่ฮะแล้วก็ขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหาขึ้นรถกลับโรงพัก
นี่เป็นจุดที่เอาปืนมาทิ้งนะฮะ คุณระวีการแก้ววิจิตรน้องเลิฟ
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะก็เลยถามลุงเสวดว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรล่ะลุง
ค่ะ นี่ปืนนะฮะเจอนะฮะจุดที่เอาปืนมาทิ้งนี่ตรงนี้นะฮะ
ตอนที่คุมตัวจะขึ้นรถกลับโรงพักลุงเสวดแกบอกว่าแกโมโห
เรื่องแตงโมหาย คือพอแตงโมหายเนี่ย แล้วตัวของในดำเจ้าของอ่า
ผู้ตายเนี่ยที่เป็นลูกจ้างอะที่ว่าจ้างให้มาเฝ้าสวนเนี่ย
ก็มาพูดจาลักษณะเหน็บแนมแล้วทำตัวคล้ายจะเป็นแบบไส้ศึกให้กับคนมาขโมยแตงโม
เนื่องจากก่อนหน้านี้ก็คือยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะฮะ
เพิ่งมีขโมยเนี่ยมาขโมยแตงโมในสวน แต่ในดำเนี่ยไม่ยอมช่วยจับขโมย
วันเกิดเหตุลุงเสวดแกอ้างว่ามีปากเสียงกับนายดำ
แล้วในดำเนี่ยมากระชากแขนแกแล้วมีการแย่งปืนกัน
ไม่ได้ตั้งใจยิงปืนมันลั่น
มันเป็นเพราะเรื่องอะไรคะเราถึงต้อง คับแค้นใจห่วงลูกสาว ลูกสาวไม่ห่วงอะไรลูกสาวเขามีลูก ไม่มี เขามาพูดจาอะไรกับลูกสาวเราไหม เรื่องขโมย
แตงโมไหม คุยเรื่องนี่แหละเรื่องแตง อ๋อเรื่องแตงเขาลักขโมยของคุณตาเหรอ เขาไม่ได้ล้าก็บอกมันใส่จุดหรือเปล่าแตง
จะตัดแล้วมีคนรู้แท้ อืมอืมอืมเหมือนพูดจาไม่ดีใส่เราเหรอ เขามีจะทำร้ายเราไหม ใช่ นี่ไงเขียนทำ
แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยนะ ค่ะ
แต่เจ้าของสวนเนี่ยนายจ้างของผู้ตายนี่ลุงเสวดแกอ้างว่า
ถูกกระชากแขนปืนมันลั่นแกป้องกันตัว
แต่ถ้ามีปัญหากันอยู่เนี่ยก็คืออ่าเรื่องที่เหมือนกับสงสัยว่าในดำเนี่ย
จะเป็นไส้ศึกให้คนมาขโมยแตงโมในสวนแก
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวนายเสวดไปตรวจดีเอนเอก่อนนะฮะ
เพื่อจะเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อนนะฮะ
แล้วก็คุมตัวไปที่โรงพักเหมือนเดิมนะครับ
ลูกสาวของผู้ตายพอทราบข่าวว่าเจ้าของสวนมามอบตัว
ก็มาที่โรงพักนะฮะ นี่ บอกอยากจะมาถามเจ้าของสวนว่ามายิงพ่อเธอว่าเขาจะบอก ตำรวจว่ายังไง
เพราะอะไรมันมีเรื่องบาดหมางอะไรกันถึงขั้นต้องยิงกันตายเหรอ
ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ให้ อภัยอย่าง เด็ดขาด เป็นเป็น
แล้วแต่ผู้ใหญ่ แล้วเราอยากจะถาม อยากถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรทำไมถึงยิงพ่อ ถ้าเขาจะไปขอขมาศพเราอนุญาต
ไม่ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่เพิงพักคนงานนะครับ

นายเสวดผู้ต้องหาฮะ
มีโต๊ะที่เอาไว้นั่งดื่มเหล้าด้วยอยู่กลางสวนแตงโมนะครับ
พี่สาวของ ลุงเสวด บอกว่าตอนรู้ข่าวว่าน้องชายไปยิงเขาเนี่ยตกใจมาก
เพราะน้องชายไม่เคยมีปัญหากับใครเป็นคนขยันทำมาหากิน
แต่ยิงเขาตายเป็นเพราะอะไรถึงไปยิงเขา เออเราก็ไม่รู้ เออ
ของเราผิดหรือของเขาผิดเราก็ไม่รู้เออ แต่ปกติน้องชายก็ไม่เคยมี
ไม่มีไม่มีเรื่องจะมีเออไม่มีไม่มีเรื่องจะไปชกตีฆ่าฟันแกล้งใคร
ไม่มี ไม่มีเลยเรื่องนี้รับรองได้
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับพันธุ์ตำรวจโทวิทูลวงใหญ่
สารวัตรปราบรามสพกบินบุรี เป็นนายตำรวจที่ ตัวของผู้ต้องหาเนี่ย
ขอให้พามามอบตัวที่สพสะบัวเจ้าของพื้นที่นะครับ ให้ข้อมูลนะฮะ
ว่าจากการได้พูดคุยกับ นายเสวดนายเสวดบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า
พฤศจิกายนมีโจรเนี่ยมาขโมยแตงโมในสวน
วันนั้นไม่ได้พกปืนติดตัวก็เลยวิ่งไล่จับขโมยแต่จับไม่ได้
วันต่อมาคือสามสิบพฤศจิกายนเมื่อวานนี้วันเกิดเหตุ
ก็เลยไปหาในดำที่เป็นลูกจ้างเฝ้าสวนวันละสองร้อย
แต่ในดำเนี่ย ไม่ยอมช่วยไล่จับโจรในวันที่ตังโมหายอะ
ไปถามเลยไปเคลียร์ว่าทำไมวันนั้นไม่ช่วยไล่จับโจร ก็เลยมีปากเสียงกัน ค่ะ
แล้วในดำเนี่ยเข้ามาจะแย่งปืน ปืนมันก็เลยลั่น
โดนในดำเสียชีวิตหลังก่อเหตุที่หนีไปเพราะตกใจ
หนีไปตั้งตัวตั้งหลักที่บ้านญาติที่สาแก้ว แล้วก็เลยติดต่อขอเข้ามอบตัวบ่ายเมื่อบ่ายวันนี้
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันตำรวจแจ้งข้อหากับนายเสวตนะครับ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับแล้วก็เรื่องของอาวุธปืน
ตอนนี้ก็คุมตัวไปส่งฝากขังที่ศาลแล้วนะฮะ